คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนด้วยความเป็นห่วงนะ
ไปดูหลายพื้นที่ต้นไม้ใหญ่ล้มระเนรนาศเลย
ไปดูที่ชัยภูมิก่อนจังหวะที่ลมพายุพัดกระหน่ำนะครับ
ขณะนี้เวลาสองทุ่มห้านาทีทั้งฝนทั้ง
ลมแรงมากเลยครับ แรงมากเลย เป็นห่วงผ้าใบจังเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะมีอะไรบ้างล่ะครับ
ฝนนะลมนะฮะแล้วก็ฟ้าที่แลบแปรบแบบนี้นะครับ

นี้เอาไว้นะฮะบอกว่าเกิดพายุฝนกระหน่ำ
ลมกระโชกแรงในพื้นที่จังหวัดชายภูมิเมื่อคืนนี้นะครับ
นี่น้ำท่งน้ำท่วมถนนหมดเลยนะฮะ
บนถนนหะบริไทยแล้วก็ถนนสายราชพฤกษ์
นี่สามสิบนาทีน้ำเจิ่งนองแบบนี้คุณดูสิ

ก่อนที่จะลมสงบลงนะฮะ
พบว่าไฟฟ้าดับเกือบทั้งเมืองนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ

ซัดต้นไม้ขนาดใหญ่บริเวณถนนสาย
เข้าชุมชนโนนสมอหักโค้นลงมาตรงนี้คุณ
ทับรงทับรถนะฮะโดยเฉพาะรถตู้คันนี้นะครับ
โชคดีนะฮะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ

ซึ่งจุดนี้เองอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ขยายเป็นสี่ช่องจราจรยังสร้างไม่เสร็จ
แล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างคุณเห็นอะไรไหมฮะ
รถตกลงไปในน้ำ
เพราะว่ามีคุณลุงขับรถกระบะแล้วก็ไม่ชินทางฝ่าฝนมาตอนนั้น
ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายที่จะไปข้างหน้าเนี่ย
มันมีแหล่งน้ำอยู่ข้างหน้า
ก็เอาจริงนะคือมองก็มองไม่ออก
เพราะว่าภาพมันมืดมากอันไหนถนนอันไหนเป็นแหล่งน้ำ
แล้วเนี่ยคูน้ำข้างทางแบบนี้นะครับ
โอ้โหขับพลวดตกลงไปแบบนี้นะฮะ
ทีนี้รถก็จมลงไปแต่ถามว่าคนออกมาได้ไหม
หนีมาได้ทันไหมคะ หนีออกมาได้ทันนะครับ

วิ่งเลนซ้ายสุดมา ใช่ โอ้ยผมนึกว่ามันจะลึกขนาดนี้นะ
นี่แหละครับรอดมาได้ทั้งสองคันเลยนะฮะ
ตกลงไปสองคันแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูต่อค่ะ
จากที่ชัยภูมิใช่ไหมไปที่บุรีรำค่ะ

ซัดต้นโพอายุเป็นร้อยปีคุณ
ต้นโพเก่าแก่ประจำหมู่บ้านบ้านโคกวัดหักลงมาแบบนี้
ต้นเบอร์เริ่มเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วไปทับอะไรอะ
ทับบ้านของคุณตาสงวนบุญยงอายุเจ็ดสิบสามปี
บ้านเสียหายโรงจอดรถก็พังเสียหายเหมือนกัน

คนในบ้านเราก็กลัวไงว่าเกิดอะไรขึ้นไหม
นี่มีภรรยาของคุณลุงเนี่ยนะคะแล้วก็ลูกสาวอยู่ในโรงจอดรถพอดี
โอ้โหดูสิโดนหลังคาทับโดนกิ่งไม้ฟาด
กลายเป็นได้รับบาดเจ็บสองคนค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ต้นโพอย่างเดียวนะ
ยังมีต้นงิ้วอีกคุณอายุเป็นร้อยปีเหมือนกัน
อยู่ในหมู่บ้านโคกวัดนี่แหละหักโค้นทับบ้าน

แต่ว่าเหตุการณ์ต้นงิ้วเนี่ยไม่ได้มีคนได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วดูต้นโพสิฮะโอ้โหกี่คนโอบไม่รู้นะคุณนะ

แล้วก็อีกอย่างคือเรียกว่าถอนรากถอนโคนเลยล่ะฮะ
ก็ดูสิโรงจอดรถแล้วต้นไม้
แล้วก็อะไรนะรถอีกสามคันเสียหายคนเจ็บอีกสองคน
ชาวบ้านบอกว่าพายุกระหน่ำนี่น่ากลัวมาก

ยกมือไหว้อย่างเดียวเลยอะได้แต่ภาวนากลัว
ริงค่ะฟังชาวบ้านหน่อยค่ะ
โอ้โหใจสั่นเลยค่ะพอล้มปุ๊บวิ่งออกเลย
อยู่กับใครตอนนั้นหนูอยู่คนเดียวค่ะลูกสาวไปโรงเรียนแฟนไปทำงาน

มือพนมอย่างเดียวเลยว่าอย่ามาเลย
ขอตาตามาแต่ฝนก็ขอ
จากที่ว่ามาต่ำถ้าต่ำ

บ้านหอพักมันสูงมันบังไว้ก็ตีข้างบนนั่นแหละเขาก็ ภายภายในกี่นาทีเนี่ยแบบ
ไม่ถึงนาทีหรอกพี่แวบตาเดียวอะ
กำลังยกมือไหว้ปุ๊บไปเลย
โอ้ยยกมือไหว้แล้วไปเลยอะ
ช่วงนี้ชาวบ้านที่ประสบเหตุเกี่ยวกับเรื่องของฝนแล้วก็ลมเนี่ย
บอกว่าลมมันมาเร็วมากนะคุณ

คือมันมาแป๊บเดียวประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยพังราบฮะ
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่ที่บ้านคนอย่างเดียวนะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่เรือนจำบุรีรำด้วย

เสาส่งสัญญาณที่อยู่ในเรือนจำบุรีรำเสาหักค่ะ
ต้นไม้ล้มทับบ้านพักเจ้าหน้าที่เรือนจำทับรถยนต์ได้รับ
เสียหายสามคันดูสภาพรถสิคะ
โอ้โห ซึ่งนอกจากป้ายศูนย์ติดตั้งแก๊สรถยนต์ที่อยู่ห่างจากเรือนจำสองร้อยเมตร

นี่จุดนี้อันนี้รถยนต์ก็เสียหายอีกเป็นสิบคันเหมือนกันนะ
งั้นต้องระวังค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
ป้ายโฆษณาหรือว่าต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะครับ อืมค่ะ
จากบุรีรำไปต่อกันที่อุทัยธานีค่ะ
นี่ก็เจอพายุฝนกระหน่ำรุนแรงเหมือนกันนะคะ
แล้วพัดเอาหลังคาโรงเรียนเนี่ยของบ้านทุ่งผึ่งค่ะ
หมู่ห้าที่อำเภอหนองขาเนี่ยเขาบอกว่ามันปลิวลงมากองกับพื้นเลยหลังคา

วิ่งหนีกันจ้าละวันนะคะพังเสียหายหมด
อย่างที่เห็นนะคะฝ้าใต้หลังคาเขาบอกว่าอันนี้ยังถือว่าเคราะห์ดีนะไม่ได้ปลิวตามออกไปด้วยค่ะ
ทางด้านของผอโรงเรียนทั้งครูทั้งชาวบ้านก็เข้าไปสำรวจความเสียหาย
โอ้โหคอมพิวเตอร์เนี่ยเปียกน้ำฝนพังไปหมด ยี่สิบห้า เครื่อง
ยังมีพวกกระดานดำที่เอาไว้เขียนสอนหนังสืออีกนะคะ
อาคารเกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารเก่าแก่ค่ะอายุสักประมาณเกือบหกสิบปี
ครูที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อคุณครูกรยารัฐค่ะบอกตอนเกิดเหตุอะ
เด็กนั่งอยู่ในอาคารจริงเขากำลังเตรียมจะกลับบ้านกันแล้ว
แต่ฝนมันเทลงมาก่อนแล้วอยู่ดีล้มเนี่ยพัดมาอย่างแรงเลย
ได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายเหมือนลมปะทะกับตัวอาคารค่ะ
หลังจากนั้นล่ะค่ะก็เห็นว่าไอ้ตัวหลังคามันปลิวลงมา
นักเรียนวิ่งหลบเข้าไปใต้อาคารก็เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องของงบประมาณมาซ่อมแซมให้อาคารเรียนกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ
ช่วงนี้พวกโครงสร้างเหล็กต้องดูให้ดีนะ
อาจจะเห็นเป็นโครงสร้างเหล็กว่าแข็งแรงแล้วนะ
แต่มันอาจจะยึดดีไหมยึดมั่นยึดเหมาะไหมสนิมไหมนะครับ